หากจะพูดถึงพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่

พระองค์ยังทรงสนพระราชหารุทัยเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์
และเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธภาพยนตร์
ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
ยังความปลื้มปิติให้กับบุคคลในวงการภาพยนตร์เป็นอย่างมากนะคะ ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ ภาพยนตร์ประมวลข่าวพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและพระ
พิธีราชาภิเษกสมรส ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพัน
คือครั้งแรกที่ภาพยนตร์ส่วนพระองค์ได้รับพระราชานุญาตให้นำออกมาฉายครั้งแรก
เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันสี่ร้อย
ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง
เพื่อให้ประสบกรณิกรได้เข้าชมภาพครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย
ทั้งยังเป็นภาพยนตร์ชุดสำคัญที่เผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า
โดยในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง
มีบันทึกว่าประชาชนแห่เข้าชมอย่างล้นหลาม
และรายได้จากการจัดฉายสามารถนำไปใช้เพื่องานสาธารณกุศลได้เป็นจำนวนมาก
จากพระราชจริยวัตรที่งดงาม
การประกอบพระราชภารกิจนานับประการเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทย

ถูกเก็บสะสมตั้งแต่ปีที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราช

ล้วนได้กลายเป็นสมบัติของแผ่นดิน
เพราะไม่ใช่เพียงภาพความทรงจำที่ได้เห็นพระราชาผู้ทรงงานหนักที่สุดในโลก
หากแต่ภาพบางภาพคือภาพที่ถ่ายทำจากมุมมอง
เป็นภาพจากสายพระเนธของพระมหากษัตริย์
อันเป็นสิ่งล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้
เพียงแต่ทรงโปรดการถ่ายทำภาพยนตร์
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังทรงโปรดเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศด้วย
ดังปรากฏรายชื่อภาพยนตร์ที่ทอดพระเนตรที่โรงภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง
โดยภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้ทอดพระเนตรในรอบปฐมทัศน์ คือ
สันติวีนาของรัฐเปสตันยีที่คว้ารางวัลถ่ายภาพและกำกับศิลป์จากเทศกาลประกวดภาพยนตร์นานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่นในปี
ตรัสว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ ชั้นสูง

ความสนใจในวงการนี้แล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้สนพระไทยนะครับในวงการนี้แล้วก็ให้ความสำคัญ
รวมทั้งจริงแล้วตัวของ ตัวพระองค์ท่านเองเนี่ยก็ทรงโปรดเรื่องกล้อง นะครับเรื่องศิลปะด้วย
การที่ท่านออกเสด็จ เพื่อที่จะไปทอดพระเนธภาพยนตร์ในรอบปฐมทัศน์ต่างๆ
ก็ยังความปราบปลื้มปิติให้กับทีมงานผู้สร้าง
ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างไทยเองหรือผู้สร้างชาวต่างชาติเองเนี่ยครับ
ผลงานภาพยนตร์คุณภาพอีกหลายต่อหลายเรื่อง
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธในรอบปฐมทัศน์หรือการกุศล
นอกจากจะนำความปราบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อผู้สร้างและนักแสดงแล้ว
แต่รายได้จากการจำหน่ายบัตรยังถูกนำไปใช้เพื่องานสาธารณกุศล
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกหมู่เหล่า
ที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง
นอกจากภาพยนตร์ส่วนพระองค์และพระราชกรณียกิจตลอดรัชสมัยที่ทรงครองราชย์
การทรงงานอย่างหนักเพื่อประสบกนิกรทั่วทุกถิ่นที่ และพระปรีชาสามารถด้านต่างๆ
ยังได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สร้างผลงานภาพยนตร์อีกมากมายมหาศาล
ดังเช่นภาพยนตร์เรื่องด้วยเกล้าของผู้กำกับผู้ล่วงลับ บัณฑิตฤทธกล
ที่นอกจากจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานบทเพลงพระราชนิพนธ์ถึง เก้า บทเพลง

แก่นแท้ของเรื่องยังนำเสนอเรื่องราวการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
และโครงการฝนหลวง หยดน้ำจากฟ้าที่ดับทุกข์ร้อนของเกษตร
ณาธิคุณที่แผ่ขจรไกลไปทั่วทุกหมู่เหล่า
ไม่เว้นแม้แต่ในวงการภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้สร้างงานมีกำลังใจ
ที่จะผลิตผลงานศิลปะให้คงอยู่ตลอดไป
คือการพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทอง รางวัลแห่งเกียรติยศ
นำความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ให้กับบุคลากรในวงการภาพยนตร์ไทย
สะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ไม่ส่งทอดทิ้งผู้สร้างงานศิลปะในทุกสาขาวิชาชีพ
ดังพระราชดำรัฐตอนหนึ่งว่า
อกจากจะเป็นการบันเทิง ความจริงในเรื่องบันเทิง
ศิลปินแสดงให้ผู้ดูผู้ชมได้มีความสุขบ้างให้มีความเศร้าบ้าง
แต่ว่าความสุขความร่าเริงความเศร้าทุกข์
ที่ได้จากการแสดงของศิลปินนั้นมีประโยชน์ทั้งสิ้น
ในทางที่จะทำให้ความจริงในจิตใจ
และเมื่อเห็นความจริงในจิตใจแล้วทำให้เกิดความรู้
และสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ดีให้มีประโยชน์ต่อตนเองและสังคมได้